อาจารย์เชียงนะครับดารานักแสดงนัก

อาจารย์เชียงไปช่วยให้หายมาแล้ว

แต่เรามีความรู้สึกเหมือนบ้านนี้มีควันเต็มไปหมดเลย
เราก็เลยตะโกนนำไปก่อนเลยบอกอาม่าจะไปไหนไม่ให้อาม่าไป

เราก็เอามือไปรองรับแล้วก็เป็นลูกแก้วลอยขึ้นมา
เราก็จับไว้แล้วจับมืออาม่าบอกว่า
ถ้าหากว่าเวลาแกยังมีอยู่ก็ขอให้แกดีขึ้นมาด้วยบุญนี้เอง

สร้างพระประธานที่มี พญานาคเป็น ฐาน พญานาค ที่ฐาน
เราก็บอกองค์พ่อพระพุทธปฏิมานี้จะเป็นไปในลักษณะใด

ก็จะเกิดเป็นรูปพระพุทธรูปเหล่านั้นขึ้นมาเลยว่าเป็นอย่างไร
ถ้าวันนี้ผมให้อาจารย์แบบลองดูผม
ให้คุณหงายหลังได้เราจะเชื่อ

คุณหนุ่มไปทำอะไรไว้ที่ชุมพรครับ